คนพูดถึงนักมวยไทยคนนี้ก็คงต้องเชียร์กันหน่อย
เพราะว่าวันนี้จะเป็นวัติศาสตร์ครั้งใหม่
กับการชกมวยไทยเต็มรูปแบบ

ที่สิงคโปร์นั่นแหละก็เหมือนเหมือนกับพวก

ทั้งเดชดำรง

มาคล้ายแบบเดียวกันทั้งหมด

แต่ว่าวันนี้โอกาสดีของเขาคือเขาไม่ต้องสู้แบบ
เขามีโอกาสได้สู้มวยไทยเต็มรูปแบบเจอกับ
จากอิตาลีเหมือนเราได้ดูมวยไทยในกรง

เป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่คือยอดมวยนะครับ
ต่อยมาเนี่ยโอ้โหสามร้อยกว่าครั้งอะ

ทั้งลุมพินีราชดำเนินเนี่ยนะครับเวทีหลัก

สิทธิ์มนชัยเป็นเอกสิทธิ์หนุ่มน้อย

แล้วก็อีกหลายคนเลยตอนนี้ก็ผ่านตัวเอง

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ติดตามการถ่ายทอดสด

นี่แหละเริ่มเข้าสัญญาณประมาณ

สามสิบ อะ เอ้ย

เมื่อกี้พี่ชิบอกสามสิบเลยแล้วว่านี่ สิบห้าวิ
สามสิบหก คุณคิดดูแล้วกัน

เขามีแต่คำว่าเตะไม่หยุด คือจริงๆมาตอนจังหวะลงมา

มันไม่ช้าเลยนะมัน สามสิบห้ายังไหวอยู่นะครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้หยุดที่จะซ้อมมวยเลย